ปิดท้ายนะคะเอาใจสาวกันบ้างกับวงนี้เลยค่ะ
หลังจากที่ไปทัวร์ยุโรปนะคะห้าประเทศห้าเมืองกันมา
คือได้หมดเลย อลังการงานสร้างนะคุณผู้ชมนะคะ
ตอนนี้ห้าหนุ่มนะคะก็ขอเอาจริงเอาจังค่ะ
ซักซ้อมกับการทัวร์คอนเสิร์ตในเอเชีย
ครั้งนี้เป็นพิเศษด้วยค่ะแถมยังแอบส่งคลิปนะคะ
มาขอบคุณสื่อนะคะและทักทายแฟนชาวไทย
ที่จะได้เจอกับพวกเขาก่อนใครนะคะกับคอนเสิร์ตชื่อ
หอดความหวานขนาดนี้ถึงว่าคอนเสิร์ตที่สิงคโปร์ค่ะ
บัตรขายหมดเกลี้ยงค่ะแต่บันเทิงไทยรัฐของเราก็ปั๊วมากค่ะ

เพราะว่าเราจะแจกให้แฟนได้ดูกันแบบฟรีค่ะ
ติดตามรายละเอียดได้ทางเพจบันเทิงไทยรัฐได้เลยคุณผู้ชม
ใครอยากได้ใครอยากไปกระทบไหล่แบบห้านุ่มคือใหม่แกะกล่องมาเลยนะคุณผู้ชม